ลาออกไปเปิดร้านซ่อมรถดีกว่า
เราเลี้ยงจิ้งหรีดขายไหม โอ้ โหเท่านั้นแหละครับ ไปเลี้ยงจิ้งหรีดขายเพาะพันธุ์พันธุ์ทองดำทองแดง สร้างรายได้อย่างงดงามครับคุณผู้ชม นี่แหละครับภาพที่เห็นโอ้ดี อ๋อ อืมอ๋อ อืม
อยู่ตรงนี้นะครับ คือโรงเรือนตอนนี้นะครับที่ผู้คนส่วนใหญ่นะครับ ครับ
ให้ความสนใจแล้วก็นำไปทำวิธีเป็นต้นแบบการเลี้ยงจิ้งหลีดครับ
ไปศึกษาเรียนรู้ที่ฟาร์มของพี่เขาก็ได้ใช่ไหมฮะ ใช่ครับ
นี่แหละครับการเลี้ยงและเพาะพันธจิ้งหรีดภายในบ่อซีเมนแบบนี้นะครับ
เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในปัจจุบันครับ
โดยในโรงเรือนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ
เป็นของนายปีชาสันกวานอายุสี่สิบปี
อยู่ในพื้นที่บ้านสันขี้เหล็กตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ
นายปีชาเล่าว่าหลังเกิดความเบื่อหน่ายจากการทำงานออฟฟิศนะครับ

เปิดบ้านที่อู่ซ่อมรถยนต์นะครับ
ให้บริการทั้งเคาะทั้งปะผูทั้งทำสี

หันมาเรียนรู้การเพาะจิ้งหรีดขายครับ

โดยศึกษาเองจากยูทูปแล้วก็ทดลองเลี้ยง
ซึ่งปรากฏว่าเพียงแค่เดือนแรกครับ
สามารถสร้างรายได้เกือบหนึ่งหมื่นบาท
จึงลงทุนทำโรงเรือนและเพิ่มจำนวนบ่อซีเมนเป็นห้าบ่อตอนนี้นะครับ

เพาะเลี้ยงจิ้งหรีดใช้เวลาเพียง สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน
ก็สามารถจับจิ้งหลีดขายได้แล้วนะครับ
โดยจะมีพ่อค้าแม่ค้าเร่นะครับมารับซื้อถึงที่เลยทีเดียว
แล้วนำไปขายต่อตามตลาดนัดต่าง
โดยราคาขายส่งจะอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับ
ส่วนขายปลีกราคาจะอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท

ครับใช่ครับนะครับต่อต่อรอบนะครับ

เพราะว่า สามสิบถึงสามสิบเอ่อถึงสามสิบห้า วันปั๊บถึง สี่สิบห้า

คืออาจจะไม่ได้รับเป็นเงินเดือนแหละแต่ว่าเป็นล็อตแล้ว

ครับ แต่ว่าโดยรอบนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือนนะ ต่อหนึ่งรอบ อืม ใช่ เพราะสามสิบวันนะ เสร็จ
เพราะว่าเขาทำซ่อมรถลูกค้าไม่ใช่ว่ามาทุกวันไงอู่ซ่อมรถ
ใครจะรถพังทุกวันนะเนอะ ใช่นั่นแหละครับ พอดีก็เลยอันนี้
จากเป็นอาชีพรองเป็นอาชีพหลักไปแล้วครับ นี่ฮะ ดีดีดี
จิ้งหลีดขายได้ก็จะนอกจากคนจะกินนะ

นี่ครับเป็นการเพาะพันธจิ้งหลีดเป็นทางเลือกอีกแบบหนึ่งนะครับ
ของหนุ่มน้อยหน้าบนอดีตมนุษย์เงินเดือน

ด้วย โอ้โห ถอดไทยถกเสื้อแล้วก็ไปทำฟาร์มแบบนี้โอ้ได้รายได้ไหวเหรอคะ

ต้องลองคิดว่าพื้นที่ทำอะไรได้

เพราะเลี้ยงจิ้งหลีกก็ต้องดูสภาพอากาศดูสภาพพื้นที่ด้วย
อันนี้เขาต้องศึกษาอย่างดีถึงจะทำได้ประสบความสำเร็จ
แล้วก็พร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้ให้แก่คนอื่นด้วย